คือคือเมื่อวานต้องยอมรับเลยนะคะว่าหลังจากที่ทนายความทั้งสองคน
แล้วก็คุณแม่ลงมาจากการฟังตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวศ
ในการชี้แจงผลรายละเอียดต่างในการชนะสูตรศพของคุณโม
ใช้คำว่ายอมรับโอ้โหใจไม่ดีเลยยอมรับอะไร
นอกจากคุณแม่แล้วเนี่ยท่าทีของทนายเดชาด้วย
ที่ทำให้ชาวเน็ตที่ตั้งความหวังว่าโอ้โหนี่ทนายเดชามาเป็นที่ปรึกษาเองเลยนะ
อาจจะไปเจออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ดูท่าที่อ่อนลงเนอะ
ใช่แต่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้ยอมรับผลในการชนะสูตร
แต่ว่ายอมรับกระบวนการการชี้แจงของแพทย์นิติเวศ

นะฮะคุณผู้ชมครับคุณแม่พนิดากับทนายความ
อย่างที่น้องปุ้ยกับน้องดอมบอกไปนะครับ
ก็ไปรับร่างของคุณแตงโมส่งชนะสูตรเป็นรอบที่สองนะครับ
ไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

โดยครั้งนี้นะฮะจะให้คุณหญิงหมอพรทิพย์มาช่วยตรวจสอบ

นางพนิดาศิรยุทธโยธินนะครับ
ไปยื่นเอกสารขอรับนะครับ
ร่างของคุณแตงโมที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
โดยมีรถตู้ของสุริยาหีบศพนะครับคลองหลวง
ทะเบียนป้ายแดงกไก่สี่ห้าหกสี่นนทบุรี

เพื่อจะนำไปส่งชนะสูตรรอบสองที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี
ขึ้นรถตู้ของสุริยาหีบศพไปด้วยเลย
โดยเดินทางไปถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็นำโรงเย็น
คุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะได้เห็นภาพนะ
โรงเย็นของคุณแตงโมเนี่ยนะ สีชมพูนี่ฮะดูสิ
สีสวยมาก เป็นสีที่คุณแตงโมชื่นชอบเลย
เอาล่ะเป็นสีที่คุณแตงโมชอบนะฮะ
คุณแม่ของคุณตังโมเล่าบอกว่าระหว่างทางแม่อธิษฐานนะ
บอกแตงโม แม่จะพาลูกเนี่ยจะพาน้องเนี่ย
ไปชนะสูตรให้ทุกอย่างราบลื่น โดยคุณแม่เนี่ยเชื่อในทีมแพทย์
ที่จะมีแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันมาช่วยตรวจสอบด้วย
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ขณะที่คุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะ
เดี๋ยวท่านจะไปดูรายงานชันสูตรด้วย แล้วก็คาดกันว่าคาดกันว่า ค่ะ
วันพฤหัสบดีพรุ่งนี้เนี่ยสิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยนะฮะ น่าจะได้มีการลงมีดผ่ารอบที่สอง
เอาล่ะก็ติดตามความคืบหน้ากันนะฮะ แต่หลังจากลงมีดแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็คงอีกสักหลายวันหน่อยมั้งนะฮะ แต่ต้องบอกว่าคุณหมอไม่ได้ลงมีดเองนะ อ่าใช่
คุณหมออาจจะคอยชี้แนะว่าให้ผ่าตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเติม
เป็นที่ปรึกษานะคะสรุปแบบนี้คือเดิมทีเดียวเนี่ยคุณหมอพรทิพย์เนี่ยจะไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมคะวันนี้
สรุปว่าไม่ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้สิบเจ็ดมีนาคมค่ะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
จะมีการผ่าชนะสูตรรอบสองท่านจะไปที่นั่นเลยทีเดียวนะคะหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะศพถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ผ่าแตงโมอีกรอบ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ หมอพรทิพย์ช่วยดู เป็นการฟันธงแล้วนะคะ รอบสองพรุ่งนี้ค่ะ สิบเจ็ด มีนาคม
แปลว่ายกสองหรือเปล่าสำหรับการเดินหน้าทวงถามความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจับตามองนะคะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องคือหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย
ทนายกฤษณะทนายเดชาคุณแม่จิ๋มเนี่ยไปฟังแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจออกมาชี้แจงแล้ว
แล้วถามว่าสิ้นกระแสสงสัยหรือยังไม่หรอกค่ะคุณผู้ชมคือบางคนเนี่ยแหมพอฟังแบบนี้แล้ว
แม่ฟังซุ่มเสียงทนายทั้งสองคนคุณแม่ดูเหมือนว่าเหมือนจะอ่อนลงนะคะ
เหมือนจะยอมรับในสิ่งที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชี้แจงมา
คุณผู้ชมค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะเพราะถ้าเกิดว่าทนายสองคนแล้วก็คุณแม่เนี่ย
สิ้นกระแสสงสัยในการผ่าชนะสูตรรอบแรกไปแล้วคงไม่ต้องมีการผ่ารอบสอง
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวของเราไปถามทนายกฤษณะนะคะ
ทนาย ถาม จริงๆเถอะที่ผ่ารอบ สองเนี่ยคุณแม่สงสัยจุดไหนอย่างไรเหรอนะคะให้ข้อมูลได้แค่ นี้จริงๆครับต้องรีบไปครับ
แล้วจะบอกคุณผู้ชมนะคะมีรายงานบอกว่าตอนที่แพทย์นิติเวศ
โดยเฉพาะช่วงศีรษะเนี่ยมากางให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันติดไว้ก่อนประเด็นนี้
แต่ทีนี้เราถามทนายต่อว่าประเด็นไหนล่ะคะที่คุณแม่ยังสงสัย
นับไปนับมาคุณผู้ชม สิบเอ็ด จุด ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้
เป็นข้อมูลใหม่มากที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
จุดที่เราเพิ่งรู้รู้ไหมคะจุดไหนรอยแผลที่ข้อพับหลังขาขวา
คุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะคือจริงมันจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดจุด
นับได้แบบนี้นะคะแต่จุดที่น่าสนใจคือรอยแผล ที่ข้อพับหลังขาขวา
ลักษณะเป็นรูเจาะ ทนายกฤษณะบอกแบบนี้นะคะอ่าไล่มาจากด้านบนนะคะ ครับ
หน้าผากฟันตา รอบคอที่มีการลักษณะเหมือนโดนรัดโหนกแก้ม
โดยเฉพาะอีกหนึ่งประเด็นก็คือร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผลของศพ
เลือดออกมาจากบาดแผลของศพ ออกมาได้ยังไง
คุณผู้ชมลองฟังเสียงทนายกฤษณะเล่าถึงประเด็นนี้หน่อยค่ะ
จุดไหนที่มีข้อสงสัยมากที่สุดเพราะการผ่ารอบสองไม่ได้ผ่าทั้งหมด
จะเป็นผ่าเฉพาะจุดที่สงสัย อ่าใช่
ใช่ครับคือตอนนี้ตอนนี้คุณคุณแม่สงสัยที่ขาด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของหัวก็ยังเป็นที่สงสัยอยู่
แต่ว่าที่คุณแม่ตอบไปเนี่ยคือคุณแม่คุณแม่อยากจะรอใจคุณแม่น่ะคืออยากรอคุณหมอพรทิพย์ก่อนนะครับ
แต่ว่าด้วยที่คุณแม่อย่างนั้นก็เห็นแล้วก็จะได้วิเคราะห์ก่อน
แต่ว่าจริงแล้วคุณแม่ก็ส่งซิกทางพวกผมแล้วล่ะ
เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปรึกษากับคุณหมอพรทิพย์อีกที
คุณแม่ส่งซิกกับพวกผมแล้วล่ะเก็บข้อมูลเก็บข้อมูล
แปลว่าอะไรคะถอดความจากประโยคนี้
เพราะว่าบางเรื่องทนายทั้งทนายกฤษณะแล้วก็ทนายเดชารวมถึงคุณแม่

โดยเฉพาะประเด็นสำคัญคือหลักฐานชิ้นโบแดงเลย
ที่ทนายกฤษณะเนี่ยบอกว่าเอาไปมอบให้กับตำรวจโรงพักเมืองนนท์
แต่ไม่ได้บอกสื่อนะคะว่าเป็นอะไรนะคะ

ว่าคุณแม่เนี่ยซักถามมากกว่าทนายทั้งสองคนอีกนะ
เออเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามกันเต็มแน่นอนครับ